วันนี้จะพาไปจังหวัดสมุทรสงคราม
เพราะได้ข่าวมาว่ามีเจ๊คนหนึ่ง
ปอกมะพร้าวเผาร้อนด้วยมือเปล่าได้
จะจริงหรือไม่ตามไปดูกันครับ
สวัสดีครับ คนไหนเจ๊ ตาครับ เนี่ย อ่า ค่ะ

ชื่อว่าร้านเจ๊ตาสีน้ำ

ทำไมถึงชื่อว่าเจ๊ตาสีน้ำครับ
พอดีมีลูกสี่คนนะคะ

มะพร้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันดีกว่า

คุณผู้ชมครับไปดูขั้นตอนการเผามะพร้าวเลยครับ

มะพร้าวที่จะเอาไปเผาเนี่ยมีมะพร้าวอะไรบ้างฮะ

มีพันน้ำหวานกับพันน้ำหอมค่ะเนี่ย
อันนี้คือน้ำหวานนะคะ แบบว่า ครับ

แล้วกระซ้านี่เขาจะเล็กค่ะ เล็
เจ๊ครับเมื่อกี้ได้ยินเจ๊พูดว่ากระช้า

อันนี้คือน้ำหอมค่ะ ลูกเขาจะใหญ่

ซ้านี่เขาจะใหญ่งวงเขาจะใหญ่กว่า อืม
ฟังเจ๊ตาพูดถึงมะพร้าวแต่ละชนิดแล้ว

หน้าตาและรสชาติจะเป็นอย่างไรกันนะ

ตามเจ๊ตาไปดูการทำมะพร้าวเผากันเลย

ใช้ฟืนไม้ทั่วไปตามสวนนี่แหละค่ะ
เผารอบนึงนี่ใช้เวลานานไหมฮะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็กลับกลับลูกได้แล้วอะค่ะ
และอย่างมะพร้าวน้ำหอมกับมะพร้าวน้ำหวานเนี่ย
การใส่ไปเนี่ยอะไรสุกก่อนกันฮะ

การเผามะพร้าวของเจ๊ตาเนี่ย

ที่หาได้จากในสวนนั่นแหละครับ
ผสมกับกาบมะพร้าวแบบนี้

แล้วปิดทับด้วยกาบมะพร้าวอีกทีหนึ่ง

จะใช้ควันไฟในการสุมมะพร้าวให้สุก
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง

การจะดูว่ามะพร้าวลูกไหนสุกได้ที่แล้ว

เราดูยังไงว่าลูกนี้มันได้ที่แล้ว

แบบว่ามันไม่หนืดอะค่ะอ่า

หรือว่าขั้นตอนที่สองก็คือว่ามันจะมีปิง

งัดไม่ขึ้นนะงัดไม่ออกคือว่ายังไม่สุก

ว้าวมะพร้าวเผาได้ที่แล้ว
ที่ร่ำลือกันว่าเจ๊ตาสามารถปอบ
เจ๊จะจริงหรือไม่ไปดูกันเลย

ปอกมะพร้าวด้วยมือเปล่าครับดูฮะ
ปอกมะพร้าวมือเปล่าแบบนี้ประมาณกี่ปีแล้วฮะ

จะงัดไม่ค่อยออกอะค่ะนะคะกดลงไปเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะอะค่ะแล้วก็ทิ่มเล
ทิ่มเลย ชึบ ทิ่มเลย เลยค่ะแล้วงัดเลยค่ะ ยิ่งงัดออกมาควันยิ่งระอุเลยนะฮะนี่ขนาดใส่ถุงมือนะฮะคุณผู้ชม
เจ๊ครับอันนี้ต่างกันยังไงบ้างครับสำหรับน้ำหอมกับน้ำหวาน
น้ำหอมอันนี้จะขนเยอะนะคะมันจะ ปอกยากนิดนึงขนมันเหนียว แต่พันธุ์น้ำหวานนี่เขาจะร่อนเลยค่ะเปลือกมันหลวมฝ่าน้ำหอม อืม อ่า ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะมากินมะพร้าวแบบนี้ทำยังไงฮะ มาร้านเจ๊
น้ำนะคะ อยู่เส้นตลาดน้ำบางน้อย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเจมากเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ